คุณผู้ชมครับดูรถพ่วงคันนี้นะ
คือขับเขาบอกว่าขับปาดไปปาดมาเหมือนแกล้ง
แล้วพอไปถึงจุดหนึ่งนะจอดแล้วถอยหลังเหมือนจงใจจะมาชนรถข้างหลังซึ่งเป็นรถเล็กรถเก๋งนะฮะ
แต่ว่าเรื่องจบแล้วนะครับ
คนที่ขับรถพ่วงมาบอกว่าขอโทษไม่ได้ตั้งใจจะเป็นอย่างนั้นไปดูคลิปต้นเรื่องก่อน

แมว อันนี้เขาวัด

ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โหมีเด็กอยู่ข้างในด้วย

เนี่ยคลิปนี้เกิดขึ้นแถวซอยวัดศรีวารีน้อย

เนี่ยคุณผู้ชมก็ได้เห็นตามคลิปไปแล้ว
นายนบพรแก้วสุกครับผู้จัดการบริษัทรถบรรทุก
พานายนิคมกองจุนคนขับรถบรรทุกมาแล้วนะ

จากการสอบถามนายนิคมก็เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุ
เขาขับรถมาจากลงของนะฮะที่ซอยวัดศรีวารีน้อยนี่แหละ
มุ่งหน้าไปรับงานต่อที่ชนบุรี
ด้วยความรีบกลัวจะไม่ทันก็เกิดความเครียด
ไม่ได้มีนะไม่ได้มีเจตนาจะเบียดคู่กรณี

ว่ายอมรับว่าเขาเนี่ยหงุดหงิดจริงฮะ กราบขอโทษเขาแล้วครับ แต่วันนั้นผมยอมรับอารมณ์หงุดหงิดด้วยแล้ววันนั้นผมรีบด้วยผม
มันมีช่วงหนึ่งช่วงที่ว่าตรงหน้า

ที่ว่าภาพมันออกมาว่ารถบรรทุกเนี่ยกำลังจะถอยหลัง

ตอนนั้นยืนยันว่าเราจอดเฉยใช่ไหมครับ?

จอดก็จอดนะฮะเพราะว่าคลิปมันก็แสดงอยู่

ผู้จัดการบริษัทรถบรรทุกเปิดเผยบอกว่า
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริษัทไม่สบายใจนะครับ
แล้วก็ไม่สนับสนุนพฤติกรรมแบบนี้
อยากจะขอโทษผู้เสียหายด้วยนะครับ
หลังจากนี้จะให้คนขับรถหยุดทำงานไปก่อน
เนื่องจากมีพฤติกรรมรุนแรงต่อสังคม
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหากับนายนิคมนะครับ
ขับรถด้วยความประมาทโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
หรือความเดือดร้อนของผู้อื่นครับ